คุณผู้ชมฮะช่วงเทศกาลสงกราน
เราต้องไปต่างจังหวัดเป็นห่วงบ้านเหลือเกิน
ทำยังไงดีคุณฝากบ้านไว้กับใครฮะ

ฝากบ้านไว้กับตำรวจโครงการนี้
เริ่มตีคล้องร้องเป่าตีกองเรียกแล้ว
ให้ใครที่อยากจะฝากบ้านก็สามารถฝากบ้านได้เลย

ตีคล้องร้องเปล่าจริงด้วยอะ ก็ถึงไม่บอก
เขาตีไปรณรงค์แล้วเมื่อวานไปถึงบ้านสาวสวยคนนี้คุณ

นี่แล้วคุณแพนเค้กเขมมะนิดเนี่ย
ก็ใส่ชุดไทยออกมาต้อนรับเลยนะฮะ
เพราะเมื่อวานพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคามรองพบตร.

สำหรับการลงพื้นที่ของพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคามรองพบตร.
แต่ว่าการตรวจเยี่ยมนี่เป็นการตรวจครั้งแรก

วันอื่นที่มาตรวจไม่ได้มาพร้อมกองยาวเนอะ

อันนี้ถือว่าเป็นการเริ่มต้นการบรณบรงค์กันนะครับ
เมื่อวานนี้คือพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติเนี่ย
ก็ไปที่สนมีนบุรีนะ
ไปตรวจเยี่ยมแล้วก็รับฟังบรรยายสรุปสถิติ

ติดไว้ที่จุดตรวจหรือตู้แดงต่างนะครับ
และจากนั้นทางพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติ

ตรก็มั่นใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย หากใครที่ต้องการจะมีความจำนงฝากบ้านไว้กับตำรวจก็นี่แหละครับสามารถโหลดแอปพลิเคชันของตำรวจได้เลยนะหรือว่าเดินไปที่โรงพัก ไปแจ้งความ ค่ะ

เดี๋ยวเขาจะมีวิธีการต่างๆนะครับ ส่วนเรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัยและการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้กับประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ค่ะ
ผู้บังคับการตำรวจสันติบาลสามในฐานะคณะทำงานแก้ไขปัญหาจราจรนะครับ
บอกว่าพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาพบตรได้มีคำสั่งให้เจ้าพนักงานจราจร
อำนวยความสะดวกเส้นทางให้กับประชาชน
ที่เดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลสงกรานนี้
โดยเฉพาะสามเส้นทางก็คือถนนมิตรภาพ
ถนนสาย สามศูนย์สี่ กบินบุรีนครราชศรีมา
และถนนสามสี่แปดอำเภออรัญญประเทศบุรีรำ
ที่มีปัญหาช่องทางจราจร
มีปัญหาซ่อมสร้างผิวจราจร
จึงมีมาตรการห้ามรถสิบล้อขึ้นไป
วิ่งระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายนนะครับ
และจากการประเมินคาดว่าจะมีรถวิ่งออกต่างจังหวัด
ประมาณ สิบ ล้านคันนะคุณ
เพิ่มขึ้นจากช่วงเทศกาลปีใหม่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
โดยเฉพาะถนนมิตรภาพช่วงลำตะคอง
ซึ่งปกติถ้าช่วงเทศกาลติดไหมคุณ คุณกลับ
อีสานบ่อย จ้ะ เออ ๆเส้นนั้นมีการทำถนนอยู่ไงคุณก็จะเหลือสองช่องทาง ดิฉันเคยดิฉันเคย สิบสองชั่วโมงค่ะ จากกรุงเทพถึงอุบลค่ะค่ะ
ดังนั้นก็นี่แหละฮะจึงห้ามรถสิบล้อวิ่งขึ้นไป
ระหว่างช่วงวันเวลาดังกล่าว สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายน

ในการตรวจตราดูความสงบเรียบร้อย
แล้วก็อำนวยความสะดวกในด้านของการจราจรนะครับ
มีจุดตรวจจุดสกัดเครื่องวัดแอลกอฮอล์

รถกระบะยืนยันว่ายังสามารถนั่งท้ายได้
แต่ต้องอยู่ในความปลอดภัยห้ามนั่งขอบกระบะหรือดื่มสุรา
ถ้าเจ้าหน้าที่พบเห็นสามารถบังคับใช้กฎหมายได้ทันทีเลยนะครับ

ไม่สามารถนำรถบรรทุกน้ำเล่นได้ตามถนนทางหลวง
ให้เล่นได้ตามจุดที่จังหวัดหรือชุมชนจัดให้เล่นเท่านั้นนะจ๊ะ
ตำรวจฝากเตือนเพื่อความปลอดภัยของท่านเองนะครับ